คุณผู้ชมครับไปต่อกับก๋วยเตี๋ยวน่องไก่กันบ้าง
เป็ดแล้วใช่ไหมไปกินไก่ตุ๋นกันบ้างครับ
โอ้โห ใหญ่มากเลยอะ

ใหญ่เหมือนขาหมูเหมือนกันนะใหญ่มากอะ

เอาจริงคุณชิสาบอกมันน่องไก่หรือขาหมู

แทบไม่ต้องปรุง มันอร่อยกลมกล่อมอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับแถมราคาก็ถูกใจ สี่สิบบาท ปกตินะพิเศษห้าสิบแล้วที่เห็นอยู่ นี่คือพริกย่าง ทานไปพร้อมๆกับก๋วยเตี๋ยวนั่นแหละครับ อ๋อค่ะอืมคือ อุ้ยเก๋เนาะไม่เคยกินแบบนี้เลย ผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าพริกย่างเอามาทานกับไก่ตุ๋นอย่างนี้ เออ
ผมเชื่อว่ามันละลายในปากแทบไม่ต้องเคี้ยว โอ้โหคอลลาเจลเต็มๆ ค่ะ คุณรู้ไหมเขาเอามาใส่กระทะเพื่อให้กลิ่นมันหอม พอกลิ่นมันหอมเสร็จแล้วค่อยเอาไปลงหม้อที่ ใช่ไหม
พูดไปก็เท่านั้นไปลองกินเองดีกว่า
ไปเลย อะคุณผู้ชมครับไปกันได้นะฮะร้านก๋วยเตี๋ยวไร่ทองสุก
อยู่ที่ตำบลบึงสามพันธ์อำเภอบึงสามพันธ์จังหวัดเพชรชบูรณ์นะ
มีโอกาสลองไปทานกันดูผมแนะนำให้ไปทานร้านนี้ครับ
วันนี้ต้องก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วล่ะมาขนาดนี้แล้วนะ